สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
หยุดยาวแบบนี้หลายคนอยากไปเที่ยวให้สนุกนะคะ
แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ค่ะ
แดดร้อนจัดก็เจอฝนตกหนักนะคะ
บางพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ตัดสินใจไปท่องเที่ยวทางภาคใต้

จากการตรวจสอบเราพบว่าในช่วงนี้ภาคใต้
ได้รับอิทธิพลจากมรสุมฝนประจำฤดู
ทำให้ได้รับลมฝนนะคะมีฝนตกหนักมากที่สุด
ส่วนภูมิภาคอื่นนะคะก็มีแดดปนสลับกับฝนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา

ถล่มขึ้นฝั่งนะคะโดยมีแรงลม หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชน

จะได้เผชิญกับฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ